โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างฝั่งอ่าวไทยยังคงเจอฝน
แต่ว่าฝนที่ตกมาหลังจากนี้ก็จะลดลงกว่าช่วงที่ผ่านมา
คลื่นลมยังคงแรงนะครับเพราะว่าตอนนี้เอง
รสุมตะวันออกเฉียงเหนือถูกดูดเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำ
ก่อตัวในบริเวณพื้นที่ทะเลอันดามัน
ซึ่งตอนนี้พัฒนาความระลมอย่างต่อเนื่อง
จุดที่มีฝนตกอาจจะคลื่นแรงหน่อยนะครับ

หอบอารมณ์หนาวมาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ปีกตะวันออกของประเทศไทยด้วย
แถวอีสานตอนล่างอุบลราชธานีลมอาจจะแรงหน่อยในระยะนี้
ใครที่จะจุดฟืนจุดไฟก็เพิ่มความระมัดระวังด้วย
อกจากจะทำให้อากาศเย็นในช่วงเช้าช่วงค่ำแล้ว
ตอนบ่ายแดดอาจจะแรงด้วยนะครับเพราะว่าท้องฟ้าค่อนข้างปลอดโปร่ง
นี่คือการคาดการณ์ลักษณะการเกิดฝนหลังจากนี้เป็นต้นไป
นี่คือห่อมฝนที่เคลื่อนที่ออกจากเมืองไทยของเรานะครับ
จะพบว่ามีการพัฒนาความระลมแล้วก็มุ่งหน้าออกจากเมืองไทยของเราไปอย่างต่อเนื่อง
ดูดฝนจากพื้นที่ภาคใต้ออกไปด้วยนะครับ
ให้คุณผู้ชมดูพื้นที่สีน้ำเงินน้ำเงินนะครับด้านบน
เป็นบริเวณที่มีอากาศหนาวเย็นจะสังเกตว่าตอนนี้แผ่มาปกคลุมพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานแล้วนะครับ
ถ้าเกิดจุดดังกล่าวพาดผ่านบริเวณไหนก็จะทำให้อุณหภูมินั้นลดต่ำกว่า สิบห้า องศาเซลเซียต
เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าคำนวณหลังจากนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง
ให้คุณผู้ชมดูตัวเลข หนึ่งพันยี่สิบ นะครับ หนึ่งพันยี่สิบ ดูดีๆตอนนี้เนี่ยนะครับอยู่แถวบริเวณทางตอนบนของลาวนะครับ
คำนวณต่อไปเลยนะครับจะพบว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปครับ
เส้น หนึ่งพันยี่สิบ เนี่ยนะครับจะค่อยๆมีทิศทางลงมาทางตอนล่างอย่างต่อเนื่องนะครับ
ดูกันต่อไปเลยนะครับนี่นะครับเรื่อยเลยนะครับ
จะพบว่าค่อยแผ่ปกคลุมมาโดยเฉพาะช่วงวันที่ประมาณสิบกว่าเนี่ยนะครับ
ก็จะเริ่มลงมาแผ่ปกคลุมพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานของเราค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
นั่นก็หมายความว่าในช่วงหลังวันที่สิบครับเรามีลุ้นที่ในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทยนะครับ
ในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานอุณหภูมินั้นอาจจะต่ำกว่า สิบห้า องศาเซลเซียส
ส่วนในพื้นที่กรุงเทพมหานครก็อาจจะได้สัมผัสอากาศเย็นที่หลายคนรอคอยกันก็มาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับ
นี่คือภาพรวมของจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้ครับผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ